กี่โมง ประมาณหกโมง
เขาเอามีดมาพร้อมก็คือมีเด็กด้วยคือลูกชายเขาก็มาด้วยตอนนั้น
แล้วก็คือเอามีดมาแล้วก็ตวัดตวัดมีด ตรงรั้วหน้าบ้านโดยการเหมือนปีน
ปีนรั้วเข้ามาครับแล้วเขาก็ลงกราบ
คือตอนกราบแล้วก็ไม่หยุดเนาะก็ยังด่ายังแบบ
ยังขู่ว่าวันเนี้ยมึงตายแน่กูจะฆ่ามึงกูจะเอาให้มึงเอออย่า อย่าให้เห็นในซอย

ด้วยความที่เป็นน้องเป็นห่วงก็คือให้พกมีดไปด้วยนะหรืออะไรก็ได้ที่แบบป้องกันตัวได้
เขาก็พกไป จังหวะที่เขาเดินออกไปข้างนอก
เขาเดินออกไปได้แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวได้ยินเสียงโอ้ยโอ้ยโอ้ยสามครั้ง หนึ่งนาทีไม่
แล้วเราก็วิ่งออกไปดูภาพที่เราเห็นนี่คือ
แล้วดึงรั้วออกมาทั้ง ทั้งยวงตรงนั้นเลยคือทั้งทั้งราวรั้วเลยครับ
ดึงออกมาแล้วรั้วล้มทับใส่พวกเราไม่เราไม่สามารถออกไป
เพราะว่าไอ้คนข้างหลังเนี่ยมันมีผู้ชายสามคนดึงเขาออกไปแล้วเราเห็นคือโดนตะลุมบอล
จังหวะที่เขาโดนออกไปแล้วเขาขอร้องแบบหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วพวกเขาก็ไม่หยุด
คือยังกระทืบกระทืบกระทืบจนปากเปิดนี่แบบ แตกหมด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจากหัวรายการที่คุณผู้ชมเห็นไป
จริงข่าวนี้ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะคะเป็นข่าวที่ทำร้ายกันจนถึงเสียชีวิตนะคะ
แต่อันนี้ที่เรียนพูดนี่ไม่ใช่ข้อกล่าวหานะคะเรียนพูดสรุปความตามเนื้อข่าว
แต่ข้อกล่าวหาจะไปถึงแค่ไหนไม่ทราบเดี๋ยวเราคุยเรื่องของรายละเอียดของคดีกันนะคะ
แต่ทีนี้สิ่งที่บอกว่าไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรในคดีคือเป็นการทำร้ายกัน
แล้วก็มีผู้ตายแล้วก็คนที่ถูกกล่าวหานะคะก็ถูกจับแล้วบางส่วน
แต่ว่าคนที่ลงมือยังไม่ถูกจับแล้วก็ญาติเนี่ยกลัวมาก
ใช้คำว่ากลัวมากเพราะว่าในวันที่เกิดเหตุการณ์คือตั้งแต่สามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นคือตั้งแต่มีปากเสียงกันนะคะแล้วก็มีเข้ามาพูดจาเข้ามาข่มขู่มีปากเสียงกันเนี่ย
จนกระทั่งถึงค่ำวันเดียวกันนั้นเนี่ยนะคะคือมันวันเดียวเลยแล้วมาหลายรอบ
แล้วรอบสุดท้ายจนเกิดการทำร้ายจนถึงเสียชีวิตเนี่ยนะคะก็คือ ที่บ้านที่บ้านผู้ตายนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์หลังจากเกิดเหตุการณ์ไปแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกคือเนื่องจากไม่ซับซ้อนนะคะ
แล้วก็หาตัวคนเนี่ยญาติก็คาดว่าไม่น่าจะยากแต่ยังไม่ได้ตัวคนทำร้ายพี่ชายของครอบครัวจนถึงเสียชีวิต
แล้วก็กลัวนะคะคือกลัวว่าจะจะโดนทำร้ายด้วยไหมจะมีใครย้อนกลับมาข่มขู่หรือทำร้ายคนในบ้านอีกหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าในวันนั้นเองมันมีการข่มขู่ทะเลาะกันค่อนข้างรุนแรงก่อนที่จะเกิดเหตุ ฆ่ากันเสียชีวิต
วันนี้ เราได้ทางทีมงานนะคะก่อนเข้ารายการได้โทรศัพท์ไปเพื่อที่จะขอความคืบหน้าจากที่สนพระโขนงสนที่ทำคดีนะคะ
แต่ว่าทางรองผู้กำกับสอบสวนนะคะท่านก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้คือคือคือท่านไม่ให้สัมภาษณ์ในรายการแต่ว่าเบื้องต้นก็บอกว่าก็คดีเยอะนะคะ
ก็เข้าใจญาติแต่ว่าตำรวจก็คดีเยอะแต่ทีนี้เดี๋ยวระหว่างรายการเดี๋ยวเราลองลองขอท่านอีกครั้ง
เพื่อท่านใจอ่อนแต่เราจะคุยกับญาติของผู้เสียชีวิตก่อนนะคะว่าโดยลักษณะของคดีแล้วเนี่ยมันมันมากมายแค่ไหน
แล้วก็ในเรื่องของคดีมันสามารถตั้งข้อหานอกเหนือจากนี้ได้ไหมเพราะว่าเบื้องต้นคุยกับทนายที่ทำคดีนะคะบอกว่าข้อหาอาจจะ อาจจะเข้มข้นน้อยไปหน่อยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สี่ท่านนั่งกับดิฉันในรายการนะคะท่านแรกค่ะทนายความนะคะของคดีนี้แล้วก็เป็นเลขาธิการเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม คุณชื่อใช่ไหมคะ ปกติทนายรณรงค์แต่อันนี้ต้องจำอีกชื่อหนึ่งเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ
ก็คือเป็นเลขาธิการของเครือข่ายคือทนายเจค่ะทนายปิยนัทสุขยังอีกสามท่านคือท่านแรกนะคะน้องชายของผู้ตายคือคุณภูศิระเปาเดลเชตรีนะคะ
คุณแม่นะคะคุณโรมาเปล่าเดลเชตรีและอีกหนึ่งท่านภรรยาของผู้ตายนะคะคุณมาลาตีโกตาเมสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่แล้วก็คนในครอบครัวต้องขอแสดงความเสียใจก่อนนะนะคะเหตุการณ์มันเกิดมาก็พอสมควรแล้วนะคะแต่ว่าให้พูดอีกมันก็คงต้องมันก็พูดซ้ำมันก็เหมือนกวนให้ความรู้

มีการใช้อาวุธมีดในการแทงแล้วก็ร่วมกันฆ่า มันไม่น่าจะมีอะไรสลับซับซ้อนหรือมีผู้มีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องแทรกแซงคดี แต่ว่า อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดปัญหามาจากเรื่องอะไรกันแน่ถึงเรื่องนี้ยังไม่คลี่คลาย เพราะว่าอย่าลืมว่า พอซักข้อเท็จจริงไปเนี่ยคนที่เห็นเหตุการณ์หรือคนที่เห็น ผู้ตายเนี่ยตายลงต่อหน้าเนี่ยมีเด็กเล็กอยู่ด้วย มีลูก

เลย มีกล้องวงจรปิดอยู่แต่เนี้ยผมก็ยังไม่ได้เห็นหลักฐานเหมือนกัน นะครับแต่ว่ามีดที่เจอในที่เกิดเหตุมีอยู่สองเล่มด้วยกัน อ่า อืมทีนี้ค่ะเอ่อท่านใดจะให้รายละเอียดได้มากที่สุดสำหรับเหตุการณ์วันนั้นคะอ่าคือเอางี้ค่ะคือคุณภูศิระเนี่ยนะคะจะจะเป็นคนเล่าเป็นคน ผมครับ

ก็เลยเรียกถามว่าหนูลูกชายป้าเนี่ยเขาติดเงินเท่าไหร่ป้าจะได้จ่ายให้อะไรอย่างนี้จังหวะนั้นคือเขาก็บอกขึ้นมาว่าเขาก็ไม่ได้คือพี่ชายก็ไม่ได้ติดเงินแต่เป็นเขาอ่ะที่ติดเงินพี่ชาย๑๐๐บาทต้องจ่ายเงินพี่ชายด้วยซ้ำแม่ก็เลยเอ้าแล้วยังไงคือพี่ชายในป

คนเจ้าของบ้านเขามาพูดกับแม่เองบอกว่าไอ้ชายเนี่ยชื่อลูกใครอะเขาถามแม่ก็ไม่ได้ตอบอะไร เงียบๆเขาก็บอกว่าใครอะฉันก็ไม่รู้ฉันพูดแบบเนี้ย ไม่รู้เลยพรุ่งนี้แล้วคืนนั้น แม่ก็ไม่ได้ถามลูกชายแล้ว พรุ่งนี้ถาม ถาอา อาอา อา มว่าลาดมึงไปติดเงินกับเขาเหรอบอกว่าไม่ใช่ แม่ผมไม่ได้ติดเขาก็พูดแบบ เนี้ย อืม
ที่คุณแม่เล่าเนี่ยคุณแม่จะหมายถึงว่า คุณแม่ได้ยินเรื่องมาแล้วก็ไปถามลูกชายใ ช่ไหมคะเอาเรื่องเริ่มต้นคือเรื่องเริ่มต้นมันมาจากอะไรเนี่ยนึกไม่ออกว่า ก็ ถ้าคนไม่ได้แค้นกันแล้วอะไรอะ ใช่ครับมันมัน มา มันมาจากว่าอย่างนี้ผมจะบอกให้ฟัง คือผู้หญิงคนนี้เขาติดเงินค่าเช่า กับ ร้าน ชำที่เขาเปิดร้านเนี่ย เขาเช่า บ้าน ใช่ จังหวะเขาบ่ายเบี่ยงที่จะจ่ายค่าเช่าเจ้าของบ้าน อืม เจ้าของ อ๋อเขาเช่าบ้านแล้ว ก็เปิด ร้านชำแ ล้วเขาติดค่าเช่าร้านเขา
เขาก็เลยบอกว่ายังไม่มีเงินจ่ายนะเพราะผู้ชายคนนี้เขาติดเงินกับฉันอยู่ เขาบอกว่าพี่ชายคุณติดเงินเขาหรือเขา ติดเงินพี่ชายคุณ ใช่ เขาบอกเขาบอกกับผู้หญิงคนนั้นแบบนั้นแล้ว เขาบอกกับเจ้าของ บ้านนะแบบนั้น บอกว่าพี่ชายผมมาติดเงินเอ่อหมายถึงเขาอะติดเงินเอ๊ะ พี่ ชายผมอะติด เงินเขาอยู่ เขาพี่ชายต้องเอาเงินมาให้เขาเขาถึงจะมีเงินมาจ่าย ค่าเช่า เจ้าของบ้าน อืม บอกว่า พี่ อืม อืม อืม ใช่ครับแบบนั้น อ๋อแล้วคุณแม่

กันคือพี่ชายกับผู้หญิงคนนี้ด่ากันแล้วมึงเที่ยวไปพูดคือพี่ชายผมมาเขาบอกว่ามึงเที่ยวไปบอกมั่วอืมว่ากูติดตังค์มึงอืมคุณติดอะไรอืมอืมนู่นนี่นั่นกลายเป็นว่าคือเรื่องเล็กเล็กถกเถียงกันด้วยอารมณ์ผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยพูดขึ้นมาเลยว่าคือเขาก็เขาก็ร้องไห้เขาก็แบบกูจะไปเรียกพ

ใช่มึงเป็นใครกูไม่กลัวนึกออกไหมฮะ คือตอนที่เริ่มมีปากเสียงกันจนกระทั่งเริ่มขู่กันแล้วเนี่ยนะคะแล้วบอกว่าไม่กลัวกันเนี่ยนะคะอันนี้คุยกันนานไหม
ก็ประมาณ ก็นั่นน่ะแป๊บเดียวอะ แป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ ซึ่งไม่ได้มีอะไรบาดหมางกันมาก่อนด้วยไม่เคยมองหน้ากันแล้วไม่พอใจ ไม่มี ไม่มีอะไรเนี่ย ผมก็งง มาก

อะไม่เป็นไรอันนั้นมันคือมันอาจจะเป็นเชื้อนะคะแต่ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นพอมีปากเสียงกันเสร็จแล้วเนี่ยเริ่ม
คือจะว่าขู่ก็ไม่เชิงนะมันเหมือนอาจจะอารมณ์นะต่างคนต่างใช้อารมณ์ใช่ไหมคะ
แล้วปรากฏว่าพี่ชายมาจริงๆพี่ชายของเขาในเวลาถัดมาไม่นานพี่ชายของเขามาพร้อมกับแฟนของผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิง อืม อ่า
แล้วก็ถือขวดเบียร์มาด้วย ซึ่งพอมาถึงหน้าบ้านปุ๊บก็แหกปากด่าเลยครับ ตะโกนด่าด่าทอกัน
ค่อยพูดค่อยๆจาคือไม่ต้องเอาขวดเบียร์มาก็ได้มันรุนแรงไปไหม
ใจเย็นเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็แต่เขาวางขวดเบียร์นะครับ
แล้วก็ก็ยังด่ากันพี่ชายก็ไม่ยอมไอ้นั่นก็ไม่ยอม
จนพี่ชายบอกว่ากูไม่คุยกับมึงเพราะกูไม่ไม่ได้มีปัญหากับมึง

คือเขามากันสองคนใช่ไหมคะมีผู้ชายมาสองคน
คือพี่ชายของผู้หญิงร้านชำกับสามีของผู้หญิงขออภัยค่ะ
แฟนของผู้หญิงร้านชำขวดเบียร์ที่เอามาเนี่ยถือกันมากี่ขวด
ขวดเดียวก็คือพี่ชายของ เขาอะ ขวด เปล่าเน

เหมือนใช้เป็นอาวุธใช่ไหมไม่ใช่ว่าแบบเดินกึ่มมาไม่ใช่ ไม่

ก็คือถ้าคุณแม่ไม่ขอร้องก็คงมีฟาดกันนั่นแหละครับ ฉันบอกว่า
ตอนที่เอารอบแรกก่อนนะคะตอนที่คุณแม่คุยกับผู้หญิงร้านชำเนี่ยตอนนั้นมีคนอื่น

คนในบ้าน มี ตอนนั้นตอนนั้นคุณมาลาตีอยู่ด้วยไหม ก็จะจะจะได้เห็นเหตุการณ์ตลอด มี เราคุยกันหน้าบ้าน หน้าบ้าน อยู่ด้วย

มีใครในบ้านที่รู้จักกับผู้หญิงร้านชำคนนี้ไหมคะ

ของชำแล้วก็เดินผ่านหน้าบ้านเขาอย่าง
ไม่ไกลประมาณ ไม่ถึง สิบเมตรด้วย ร้านขายของชำกับบ้านเขา บ้านเรากับบ้านเขาไม่ไกลกัน โอ้โหนี่เดินแป๊บเดียวเองนะ ก็คือจริงๆคือก็ก็ต้องเห็น
กันอาจจะเรียกว่าเพื่อนบ้านยังได้เลยใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าไม่ได้คุ้นเคย
แล้วรอบที่สองที่มาที่เอาขวดเบียร์มาแล้วมาผู้ชายสองคนเนี่ย

แล้วก็ลูกสะพ้ายคนเล็กก็ อยู่ลูกสาวก็อยู่
แล้วก็หลานก็อยู่หลานหลานก็อยู่
แล้วออกมาดูออกมาฟังอะไรด้วยกันไหม
เราก็มาห้ามแฟนเราไม่ให้ไปอยู่หน้าประตูบ้าน อ่า
ทีนี้เรียนถามนิดนึง รอบแรกก่อนนะที่มีปากเสียงกัน
แล้วก่อนที่จะถึงรอบสองที่มีมาสองคนกับขวดเบียร์หนึ่งขวดเนี่ยนะคะ
คือสามีเล่าให้ฟังไหมว่ามีเรื่องอะไรยังไง
เขาเล่า ให้ฟังไหมคะ ไม่ ค่ะไม่เพราะตอนนั้นเขาก็โมโหแล้วอะค่ะ อ่า
เขาก็แบบคุมสติไม่ได้เหมือนกันตอนนั้น
ทีนี้ตอนที่มารอบที่สองเนี่ยก็อยู่กันหลายคนใช่ไหมคะ
ในขณะที่ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงร้านชำไม่ได้มาด้วย
ตอนนั้นผู้หญิงร้านชำเขายืนอยู่ข้างนอกตรง
แต่ว่ามันไม่เห็นนะ เขาก็คือน่าจะมาดูเชิงตรงมีหลายคนที่บอกว่าเห็นเห็นว่ามาดูเชิง
แต่ว่าไม่ได้เข้ามาคุย อ่าทีนี้รอบสองนี่คือจบไหมคุณแม่ ไม่ได้เข้ามาคุย
คือพอบอกให้วางขวดเขาวางเสร็จแล้วแล้วก็แยกย้ายไหมคะ
ก็แยกย้ายกันแบบคือคือด่ากันอะแล้วก็แยกย้าย
ก็คือเพราะว่าแม่ดึงพี่ชายเข้ามาอีกคือแม่กับพี่สะใภ้
ก็ดึงเข้ามาอีกอะทีนี้รอบที่สาม

คราวนี้เขาถือดาบมากับเอ่อลูกชายเขาตามหลังมาด้วย

คนเดิมนะคะก็คือแฟนของผู้หญิงร้านชำกับพี่ชายของผู้หญิงร้านชำนะคะ

เขาแอบ มานะคะ เขาไม่ได้ถือมาเขาแอบไว้ใน แอบไว้ในนี้ เป็นมีดอะแอบมาอืม
เดี๋ยวนะมีดมีดมีดพอไหวแต่ดาบนี่มันจะยาวป่ะ
ยาวค่ะขนาดเนี้ย เขาทำแบบ อ๋อเหรอ

พอด่ากันสักพักนึงเขาค่อยหยิบหยิบแล้วเขาก็ออกมาฟาด
คนที่คนที่พกมาคือใครแฟนหรือพี่ชาย

พี่ชายของผู้หญิงร้านชำ
แล้วแฟนของผู้หญิงร้านชำเอาอะไรมาติดตัวมาไหม

แฟนแฟนแฟนของเขามาด้วยแต่ทีนี้ เขาก็คือแค่ยืนดูเขายังไม่ได้อะไรมาก เขาก็ยืนดู

มีมี อีกรอบหนึ่งคือเรียกมาแรงครับ
เรียกมาเลยมึงมาคุยกับกูอะไรอย่างเงี้ยก็ขู่เลยว่าวันนี้มึงตายแน่

ฉันก็ลูกสะพ้ายคนเล็กอะ ลูกแจ้งตำรวจไปเลยเร็วๆเรียกตำรวจ อ่าตอนนั้นคือจะให้เรียกตำรวจแล้วใช่ไหมคะ

มีดาบเนี่ยนะคะคือตอนนั้นโทษนะ
เขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลิ่นเหล้าไม่ได้อะไรใช่ไหม

เราอยู่ในบ้านกันหมดแล้วเราล็อกประตูหน้าบ้านด้วย

เพราะเราก็กลัวเขาเข้ามาในบ้านเหมือนกัน
แต่เขาก็พยายามเข้าโดยการที่เอาเท้าเนี่ย
ก่ายก่ายรั้วแล้วก็เอาเอามือที่จับมีดเนี่ย ตวัด
แล้วก็คนข้างนอกเขาก็กรี๊ดเอาอย่างเงี้ย
จนกระทั่งพี่สาวของแม่ก็คือคุณป้าเขาอยู่ด้านนอก

พอเขาเห็นเหตุการณ์เขาก็วิ่งมาแล้วกราบ
เพราะข้างในมีเด็กมีผู้หญิงเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจาเขาก็
ที่ขออนุญาตขัดนิดเดียวค่ะคุณภูศิระคือว่าคุณผู้ชมค่ะ
คือจังหวะจังหวะตอนที่เริ่มมีมิด ดาบมาเนี่ยนะ

ก็เกิดตอนที่เกิดเหตุการณ์เราค่ำประมาณสองทุ่มเสร็จนะ
คือไอ้จังหวะสองจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ฉันมาว่า
ข้อกฎหมายมันจะมันจะเข้ายังไงได้บ้าง
คือดิฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงขนาดไหนนะคะสำหรับข้อกล่าวหา
แต่ว่าพอมันมีคือมันมีขวดเบียร์มาก่อน
แต่ที่มีมีดดาบมาแล้วก็มีวิวาดกันแบบนี้นะคะ
แต่นอกรั้วนะแต่พยายามจะปีนรั้วถ้าเอาคำพูดนะคะ
แล้วรอบที่สามมาเนี่ยคือฉันไม่แน่ใจว่าวิธีการการมองเหตุเนี่ย
เข้ารักษณะเกินข้อหาที่ตำรวจตั้งไหมนะคะ

คือการตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยตั้งข้อกล่าวหาสามคนนะคะ

เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุสองทุ่มก็จะเปลี่ยนหน้ามาอีก

พี่ชายของผู้หญิงร้านชำมาด้วยมีดเนี่ยนะคะดาบเนี่ยนะคะ
คือพี่ชายเรียนขอถามแบบตรง
คือพี่ชายเราไปเหมือนกับก็ยั่วยุ
ประมาณว่าพี่ชายเนี่ยจะพูดแนวเชิงแบบ
ผมไม่ได้รู้จักกับคุณไม่ได้มีปัญหากับคุณเนี่ย

เขาก็จะแบบเมื่อนู่นนี่นั่นหลายครั้งแล้ว

ตัวพี่ชายกับพี่ชายของผู้หญิงร้านชำน่ะ
ไม่เพราะเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วย

ผมไม่ทราบนะอันนี้ว่าเขาเคยเห็นหน้ากันหรือเปล่า
แต่ว่าพี่ชายเจ้าของพี่ชายร้านชำเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระแวกเดียวกัน

สองคนนี้ที่มานะคะพี่ชายกับสามีของผู้หญิงร้านชำเนี่ย
ตามข่าวมีใครเป็นพี่วินคะ
ก็คือพี่ชายเป็นวินมอเตอร์ไซค์ อ่า

ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่แถวบ้านเราใช่ไหมคะ

สามีก็คือเป็นวินอยู่ในซอยครับ
ซึ่งอันนี้ต้องเห็นหน้ากันเพราะว่าบ้านก็ใกล้กันด้วย

ทีนี้ตกลงว่าที่บ้านเนี่ยแน่ใจว่าไม่ได้คือพี่ชายผู้ตายนะคะไม่ได้
ไม่ได้ถกเถียงทำให้อารมณ์เขาเดือดขึ้นมา
เขาเลยต้องควักมีดออกมาเอามาขู่จะปีนเข้าบ้าน

คือผมว่ามันน่าจะเป็นมันเกิดจากการที่ ผู้ชายผู้ชายทะเลาะกันคือมันท้าทาย
มันน่าจะท้าทายกันมันน่าจะเกิดจากจุดนั้นมากกว่าประเด็นเงินร้อยหนึ่ง
คือนั่นเออจะบอกว่า อืม คือกูไม่ได้กลัวพี่ชายมึงนึกออกไหม
คือเงินร้อยหนึ่งคงไม่มีความหมายอะไรแล้วมั้งคะ
ทีนี้คุณมารตีค่ะจากนิสัยสามีที่เราทราบเนี่ยคือ
แน่ใจว่าเขาไม่เคยมีอะไรกันมาก่อนเนอะ

แล้วสามีคุณมรตีเนี่ยนะคะเวลาพูดพูดรุนแรงไหม?
ไม่นะคะเขาไม่ใช่เป็นคนพูดเขาไม่เคยทำร้ายเราด้วย อื
เขาเป็นคนใช้คำรุนแรงหรือว่าเสียงดังเป็นคนเสียงดัง

ไม่กำลังจะบอกว่าที่บ้านหน้าเข้มไงอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะคือหน้าเข้มอะไรแบบนี้

เขาเป็นคนขี้อายด้วยซ้ำค่ะ

ใช่เขาเป็นคนขี้อายด้วย
ทีนี้รอบหกโมงนี้เนี่ยสรุปว่าเมื่อสักครู่นี้ที่คุณภูศิระเล่าขออีกที
คือตกลงมีดเนี่ยดาบเนี่ยนะคะที่พกมาเอาขึ้นมาจังหวะพูดว่าอะไรกัน
คือมันโมโหอะไรถึงต้องชักขึ้น
เขาอยู่ดีๆเขาก็ เขาอยู่ดีๆเขามาถึงตวัดแล้วมึงออกมา มึงออกมามึงจะยังไงให้กู
แล้วที่ปีนจะเข้าบ้านนี่ทำยังไง
ก็คือนั่นแหละครับคือปีนปีนแล้วคือตวัดตวัดคือหวังจะแบบจะเอามึงอะนึกออกมาฮะ
จังหวะนั้นคือแม่กับพี่สะพ้ายคือดึงพี่ชายไว้ล็อกไว้ซึ่งล็อกกันกี่คน
ช่วงนั้นคือ น้าสาวคือทุกคนมาหมดและป้าก็ยืนขอร้องจากข้างนอกอยู่ หลายคน

ตัวเขาแล้วก็แฟนของผู้หญิงร้านชำ ผู้หญิงคนนั้น
ก็ พอแม่ตบพี่ชายอย่างเงี้ย
อืม ตบแล้วดึงดึงพี่ชายเข้าบ้าน
อย่าไปมีปัญหาเลยอะไรอย่างนี้

ผู้ชายคนนั้นคือพอพี่ชายเข้าบ้านเขาก็ขู่ยังขู่แบบว่า

ตอนนั้นมีเพื่อนบ้านใกล้ออกมาดู

ไม่ต้องพูดมากเข้าบ้านพอพรุ่งนี้เราจะคุย
แบบมีเราก็ตีแล้วก็เข้าบ้าน

เขาขู่เสร็จเขาก็เดินออกไปหลังจากที่ เขา พูดคำขู่เสร็จแล้วอะค่ะ อืม
ประมาณ ว่าคือ ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้เพราะคุณแม่บอกว่า ก็ แยกย้าย ออกไป
เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจก็คือแจ้งตำรวจเลยแจ้งตำรวจเลย
แม่บอกเขาก็เลยพูดว่ากูไม่กลัวตำรวจ
แล้วตอนเราแจ้งไหม แจ้ง แจ้งอยู่ค่ะ
แจ้งตำรวจใช่ไหมคะบอกยังไงใครเป็นคนแจ้งคะ

ตำรวจมาก็คือหลังจากแจ้งประมาณ

หกโมงเราแจ้งไปแล้วใช่ไหมทุ่มครึ่ง

บ้านเรากับสนแจ้งสนพระขนงใช่ไหมคะ

นาทีก็ถึงนะ มอเตอร์ไซค์แป๊บ

ไม่ต้องมอไซค์เดินไปก็ถึง เอาแล้ว

เขาบอกว่าสายตรวจมีน้อย
มีแค่สองคน ก็คือให้ไปไปโรงพักแล้วไปลงบันทึกประจำวัน เออ

อะทีนี้เรียนขอกลับมาตรงนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้นะคะคือก็
แจ้งแจ้งความแล้วนะแจ้งความแล้วด้วยใช่ไหมคะทีนี้เนี่ย
มันจะมีอีกรอบนึงคือรอบที่เกิดเหตุรุนแรงจนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก่อนจะมาถึงรอบนี้คือลักษณะแบบนี้เนี่ยค่ะทะเลาะกันตอนสี่โมงครึ่ง
มาขู่กันตอนห้าโมงเย็นหกโมงเย็นมีมีดดาบมาด้วยเนี่ยนะคะ
คือคดีนี้มีปัญหาเรื่องการตั้งข้อหาด้วยใช่ไหม
สำหรับคนทำคดียังไงคะทนายปียนัท คือจริงจริงแล้ว
ผมมองเรื่องนี้เป็นหลักมากกว่าคือในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ
หรือการป้องกันอาชญากรรมเนี่ยในบ้านเราค่อนข้างมีปัญหาละ
อันนี้มันมีการทะเลาะกันมาก่อน สองถึงสาม รอบ
แล้วมีการท้าทายขู่กันว่าจะฆ่ากันด้วยเนี่ยนะครับ
รวมถึงมีการด่าทอกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
มีการแจ้งความกว่าที่ตำรวจจะมาถึงเนี่ยเป็นชั่วโมง
อันนี้ เป็นปัญหาละเพราะว่าจริงๆแล้วถ้า มูลเหตุเนี่ย ค่ะ
เหตุจูงใจเนี่ยมันมีการทะเลาะกันมาก่อนแล้วควรที่จะ
ระมัดระวังในส่วนนี้เป็นกรณีพิเศษ
แล้วตำรวจจะมาทำอะไรได้อะก็มันยังไม่เกิดอะคุณ
โทษนะคะอย่าหาว่าอย่างนี้คือก็คนทะเลาะกันยังไม่ได้มีอะไรเกิดเลยอะ
คนขู่กันทะเลาะกันโอ้ยวันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยคู่อะ ก็จริงๆแล้วก็ต้องอย่างน้อย
เป็นความผิดตามกฎหมายอยู่แล้วมันทำไม่ได้

อย่างน้อยอย่างน้อยเนี่ยมีคนกลางเข้ามาช่วยดูเนี่ย
ระงับเหตุเนี่ยผมว่ามันคงจะไม่ถึงขนาดถึงขนาดแทงกันตายเสียชีวิต
ทีนี้รอบที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณค่ำแล้วสองทุ่มใช่ไหมคะ

อันนี้คือตอนนี้คือทุกคนอยู่ในบ้านแล้ว ผมก็กลับมาจากทำงานอ๋อเพราะ

ผมกลับมาปุ๊บคุณแม่ก็เล่าให้ผมฟังว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้นะและเล่าอย่างละเอียด อ่า
ผมก็เลยหันไปมองพี่ชายแล้วก็บอกว่าก็คือว่ากล่าวตักเตือนกันทุกคนว่าวันนี้มึงต้องระวังตั
ก็คือเป็นไปได้อย่าออก

คือพี่ชายเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าทุกวันเนี่ยเขาจะไปทำงานกับพ่อ ที่สุขุมวิทซอยยี่สิบเก้า
คุณพ่อมีเทรลเลอร์อยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็วันนั้นเนี่ยเขาขอก็คืออยู่ก็คือจะไปช่วงเย็นขออยู่ครึ่งวันกับที่บ้าน
หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็เลยบอกเขาเขาเขาเขาเอ่ยปากกับผมว่าเดี๋ยวกูต้องไปทำงาน
แต่วันนี้เดี๋ยวกูต้องออกไปเอามือถือที่บ้านเพื่อน ก็คือเหมือนลืมของลืมมือถือลืมกระเป๋าอะไรของเขาเนี่ย
เขาแต่งตัวเรียบร้อยคือแต่งตัวหล่อไปทำงานปกติเขาก็เลยบอกว่าเขาจะออกไปเอาของก่อน
ผมก็บอกว่าคือด้วยความที่เราเป็นห่วงคือทั้งวันมันมีปัญหาแบบนี้มาแล้วเนี่ย
คือมึงควรจะมีอาวงอาวุธติดตัวนะอะไรเงี้ยถ้ามึงยังไงจะต้องไปเนี่ยเขาก็เขาก็เลยพกมีดไป
พกแบบมีดแบบไหนคะ มีดเอ่อมีด
มีดตัดผลไม้อะเพราะว่าบ้านเพื่อนเขาอยู่ไม่ได้ไกลเขาจะแค่ไปตรงบ้านเพื่อนแล้วกลับมาก็คือไปทำงาน อ๋ออ๋อ
จังหวะเขาออกผมคุยกับเขาแป๊บเดียว ผมเดินหันหลังเขาเดินออกไปข้างนอก แป๊บเดียว ได้ยินเสียงโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยสามครั้งจริง ๆ คือสามครั้ง
แล้วเราก็วิ่งกันออกไปดูข้างนอก ภาพที่เราเห็นคือ พี่ชายเนี่ยโดนเอ่อ เหมือนมีผู้ชายคนหนึ่งคือเกาะเขาอย่างเงี้ย
แล้วพี่ชายก็เกาะรั้วแล้วยกรั้วมาคือล้อรั้วเนี่ยมันหลุดออกจากราง แล้วก็เหมือนก็คือ รั้วมันถูกดันมาทับตัวแม่กับผมเนี่ย อืมอืมอืม
แต่ผมมากั้นแม่กั้นรั้วไว้พี่สะใภ้หลุดออกไปได้ จังหวะนั้นพี่สะใภ้ตะโกนขอขอขอร้องชีวิตอะว่าหยุดเถอะขอร้องคือแบบ หยุดได้แล้วไม่เอาอะไรเงี้ย พอแล้ว
จังหวะนั้นผมกับแม่ก็คือหลุดออกมาข้างนอกได้ แล้วแม่เนี่ยวิ่งไปจับอกผู้ชายคนเนี้ยครับผมแล้วเหมือนแบบคือมึงมาทำลูกกูทำไมอะไรอย่างเงี้ยบอกตรงๆเลยครับว่าเราไม่รู้ว่าเขาโดนแทงด้วยซ้ำ
เข้ามากอดพี่ก็คือมาแบบต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะช่วยเหลือเขา

ก็เร็วมาก เร็วมากคือพี่ไป
ลักษณะเหมือนไปแล้วคือพูดไม่ได้แล้วพูดไม่ออกแล้ว ค่ะ
ผมก็เรียกชื่ออย่าเพิ่งตายนะคือปลุกปลุก อืม แค่
เวลาแค่สั้นๆเองครับแป๊บเดียว
คือคุณแม่เห็นด้วยแหละ
เห็นกับตาครับ พวกเราเห็นกับตา คุณแม่ขออภัยขออภัยที่แบบให้เล่าซ้ำนะคะขออภัยจริงๆ

คือ คืออย่างนี้ค่ะถ้าในตามคดีเนี่ยนะคะคือคนที่บ้านเห็นเห็นในจังหวะพอดิบพอดีที่ยังมีคนเป็นการล็อกคออยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ล็อกคอแล้วเขาก็ เราก็ไม่รู้ว่าจังหวะเขาจ้วงกันตอนไหน แต่เราได้ยินเสียงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยก่อน อะ
เราคาดว่าน่าจะโดนจ้วงตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ซึ่งมันมีผู้เห็นเหตุการณ์คือ
จังหวะที่ล็อกคอเนี่ยมันมีคนข้างนอกที่เห็นว่า คือล็อกคอแล้วจ้วง
มีคนเห็น อันนี้คือแผลสุดท้ายที่อยู่ตรงช่วงช่วง
โดนทั้งหมดกี่แผลคะสภาพศพคุณแม่ขออภัยนะคะที่เราถามต่อหน้าคุณแม่นะคะขออภัย

ทั้งหมดห้าแผลห้าจุดที่เราเราได้ยินจากคุณหมอนะฮะ
คือโดน โดน

ช่วงขาข้างด้านขวา ต้นขา

เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เดี๋ยวเราลงรายละเอียดเพราะมันมีผลต่อคดี
ทั้งจำนวนแผลแล้วก็จุดนะคะจุดที่เลือกที่จะใช้อาวุธทำร้ายนะคะ

และก็ตอนนี้ที่ครอบครัวกลัวที่สุดก็คือว่า
กลัวว่าจะมีใครกลับมาทำร้ายอีก
แล้วก็กลัวว่าจะไม่ได้ตัวคนที่ทำร้ายพี่ชายของครอบครัว

ก็เล่าเพื่อร้องความเป็นธรรมนะคะ

คือคนที่เห็นได้ชัดที่สุดคนที่ล็อกคอพี่ชายใช่ไหมคะ
แต่ว่าเราไม่ได้เห็นตอนถูกแทง
เห็นหลังจากที่คุณมาลาตีเป็นคนตะโกนบอกว่ามีเลือด มีเลือด
พอมีเลือดปุ๊บจังหวะนั้นคือแม่ปล่อยปล่อยคนนั้น
แล้วเราสองคนก็คือวิ่งมาดูพี่ชาย

ที่บอกว่าคุณแม่เข้าไปเขย่าเนี่ยเขย่าคนที่ล็อกคอพี่ชายใช่ไหมคะ

คือเราเห็นชัดเจนว่าใครเป็นใครทั้งหมดไหม

คนที่เป็นคนล็อกคอแล้วคุณแม่เข้าไปเขย่าจับหน้าอกเขาเนี่ยคือ
ก็คือ คือคนคน ชื่อมารเนี่ยฮะ มัน ชื่อมัน
คือคนที่เป็นพี่ชายของผู้หญิงร้านชำ

ถ้าตามข่าวมีอีกสองคนอีกสองคนเป็นใครคะ
อีกสองคนนี้ก็คือเหมือนเด็กรุ่นน้องในซอย ครับ อ่า
ผมไม่ใช่ในซอยนั้นนะฮะอีกซอยหนึ่ง

ก็คนหนึ่งอายุ สิบเจ็ด คนหนึ่งอายุ ยี่สิบสี่
ซึ่งสองคนนี้แหละใช่ไหมคะทนายปียนัทที่ได้ตัวแล้ว

แล้วสองคนนี้รับสารภาพหรือเขาอะไรยังไงอะ

คือเขาไปเขาไปแล้วเขาบอกไหมว่าเขาทำอะไรบ้าง
ก็จริงๆตอนนี้แล้วจากที่มีข้อมูลก็เหมือนจะรับสารภาพนะฮะ

ข้อหาทำร้ายแต่ทีนี้คนที่สำคัญที่สุดคือคนที่คุณแม่ไปจับหน้าอกเขย่านั่นแหละใช่ไหมคะ
ตกลงว่าแผลที่เจอทั้งหมดทั้งตัวเนี่ยมีทั้งหมดห้าแผลด้วยกันนะคะ

แทงเข้าไปที่หน้าอกด้านขวาสองแผล

แล้วก็ขา ขาขวาขาด้านหลัง

ทีนี้จังหวะตอนที่พอคุณแม่เขย่าเสร็จแล้ว
รวม เราก็เลยมามาดูพี่
แล้วตอนนั้นเขาได้พูดหรือเห็นอะไรยังไงบ้างไหมคะ

เขาล้ม เราก็ไม่ได้สนใจเขาแล้วอะ
ก็คือเราดูพี่เราก่อนนึกออกไหม

หนีไปเลยครับ ก็คือหายสาบสูญไปเลยอะ
ก็คือวิ่งไปตอนนั้นใช่ไหมคะวิ่งหนีไปตอนนั้นใช่ไหมคะ
คุณแม่ ลูกชายทันได้พูดอะไรไหมคะ?
ไม่ได้เขาไม่ได้

เสียงที่ได้ยินก็คือเสียงร้องโอ๊ยตอนที่ก่อนที่ทุกคนจะวิ่ง

ข้อกล่าวหาของคดีนี้คือ
ไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่ว่าทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งข้อเรียกร้องเหมือนกันใช่ไหมคะของคดี
ก็มันมีประเด็นนะครับถ้าตั้งข้อหานี้ไปแต่ ในทางพิจารณาหรือในทางศาลเนี่ย
พบว่าเป็นเจตนาฆ่า ศาลไม่สามารถพิพากษาได้เกินคำขอ อ่า

คือเวลาสารพิจารณาคือเฉพาะสำนวนที่ไปเท่านั้นอย่างนี้เหรอ

ทีนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ข้อกล่าวหามีข้อเดียวถูกไหม

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายอันนี้ใช่ไหมคะ
ทีนี้มันก็เป็นมุมมองทางด้านกฎหมายแล้วว่า
การที่ใช้มีดยาวเนี่ย โอ้ ยาวมากนะ แล้วแทงจ้วงเข้าไปในบริเวณอกสองข้าง อ่า
ที่เราเห็นก็คือมีดมีดเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นมีดที่พี่ชายป้องกันตัว

มีครับไม่มีรอยเลือดแต่ว่ามันมันหล่นอยู่ข้างๆ
แต่มีดอีกเล่มนึงเนี่ยเรามาเจอวันรุ่งขึ้น
อยู่ในถังขยะของหน้าบ้านนะฮะ แล้วเราก็ บ้านตรงข้ามอะ อ่าอ่า บ้านตรงข้าม
แล้วเราก็โทรเรียก ตำรวจ ให้กองพิสูจน์ครับ ให้มาดู พิสูจน์ อ่า
มีดมีดอันที่เจอที่ถังขยะในวันรุ่งขึ้นนี่เป็นมีดอันไหนคะ

ไม่ใช่ขนาดนั้นยาวประมาณนี้
แต่เป็นเป็นเป็นลักษณะยาวใช่ไหม คะใช่ด้าม ใช่ ยาวครับยาว ปลาย แหลมค่ะ
ใช่ด้ามที่มามีดที่มารอบก่อนหน้าเกิดเหตุไหม

จำได้ใช่ไหมคุณมาราตรี จำได้ใช่ไหมคะฮะ มีดนี้ยาวกว่า
มีดเล่มของที่เจอตรงถังขยะยาวกว่ามีดมีดที่อยู่ข้างๆพี่ชาย

ตกอยู่ข้างตัวเขานะคะแล้วก็อีกเล่มหนึ่งเจอวันรุ่งขึ้น
ในถังขยะยาวกว่ารอบที่เอามีดมาขู่นะ

คือเพราะฉะนั้นคือมองอย่างนี้เลย
คิดว่าไม่น่าจะใช่แค่ทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ความตายใช่ไหมคะ
คือก่อนหน้านี้มันมีเหตุโกรธเคืองกันมาก่อน
ก็คือมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีการด่าทอกันมาก่อน

ไม่รู้ว่าด้วยไปเจอกันกลางทาง
หรือว่าเอามีดมาเพื่อเจตนาที่จะตระเตรียมกันมา
อันนี้ก็ต้องไปจับคนร้ายมาก่อน

แต่ว่าผมมองจากลักษณะของสภาพอาวุธแล้วก็บาดแผลเนี่ย

คือถ้าในฐานะคือถ้าเราทำคดีเนี่ยนะ
คือเราคิดว่าในส่วนของทนายฝั่งผู้เสียหาย
คิดว่าข้อเก่าหามันต้องไปถึงขนาดไหนคะ?

ส่วนเรื่องว่าจะไตร่ตรองเตรียมอาวุธมา
เพื่อตั้งใจเนี่ยที่จะฆ่าเลยหรือเปล่าอันนี้
ก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนเพิ่ม
แล้วล่าสุดเนี่ยนะคะ ได้ไปตามคดีที่สนพระโขนงวันไหนคะ

วัตรบอกว่า ตอนนี้เขายังไม่ว่างเดี๋ยวเขาติดต่อกลับ
แล้วก็ไม่มีสายไหนติดต่อกลับมา
เขารู้ใช่ไหมว่าเราคือคดีไหน เขาจำได้เลยใช่ไหม เขาเขารู้
ผมส่งไลน์ไปด้วยว่า อือฮึว่าผมคือใครอะไรอย่างเงี้ยที่โทรไปเมื่อกี้อะไรเงี้ย อ๋ออ๋อ ค่ะ
เขาก็ตอบมาแค่ครับ แล้วก็อืม
แล้วตอนที่คือตอนที่โทรยังไม่ได้ได้รายละเอียดอะไร
ยัง เขาบอกว่าผมยังไม่ว่าง อ่า

เพราะตราบใดที่ยังจับไม่ได้ในทางนี้ก็ไม่มีความสบายใจ อืม
ทุกคดีเนี่ยมันมีความสำคัญหมดนะครับ

แต่จะปล่อยประละเลยมันก็ไม่ใช่เรื่อง
แล้วผู้หญิงร้านชำกับแฟนเขาได้เจอไหมคะหลังจากเกิดเหตุวันนั้น
ก็เราก็เจอเขาเรื่อยหมายความว่าเวลาเราเดินออกไปไหนเขาก็ยังอยู่ตรงนั้น
ซึ่งมันมันมันทำให้เรารู้สึกว่าอันนี้เรียนตรงๆนะครับ
ว่ามันคือความรู้สึกจริงๆว่า ในวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ครั้งที่สองที่เอามีดดาบมา หรือจะเป็นครั้งที่เอาขวดเบียร์มา
ตัวแฟนของ แฟนของของผู้หญิงคนนี้เขาก็มาด้วย
แต่ทำไมทำไมณวันนี้คือถึงแม้ว่าจะหาโจรไม่ได้
หาผู้ร้ายไม่ได้ แต่คนสองคนนี้ก็ยังอยู่ตรงนั้น
ตอนนี้ตอนนี้ยังเห็นหน้ากันทุกวันไหม
ก็ปกติอะครับเขาก็ทำกิจวัตรประจำวันของเขา เขา
แต่เราอะทุกครั้งที่เราเห็น เรา ร้านชำไม่อยู่ ร้านชำนั้น ปิดไปแล้ว เจ้าของไม่ให้
ร้านชำคือปิดไปแล้ว เจ้าของไม่ให้ เช่าแล้ว อ๋อ อ่า ร้านชำไม่อยู่อ๋อเหรอคะ

ก็ผัวเขาขับมอเตอร์ไซค์ เมียเขาก็เดินไปกั ขี่วินมอไซค์
เดินไปเดินมาไม่พอก็เที่ยวป่าวประกาศกับคนอื่นว่าพี่ชายตัวเองไม่ผิด ไม่ผิด
ไม่ผิดพวกฉันไม่ผิดซึ่งจะผิดไม่ผิดเราไม่รู้
แต่เราแค่อยากให้อะอย่างน้อยคือ ถ้าคุณรู้เบาะแสหรืออะไรก็คือให้ให้ให้ทางตำรวจเนี่ย คือรู้แจ้ง
ถ้าคุณไม่ได้เจตนาหรือตั้งใจจะมาตั้งแต่แรก
หรือถ้าคุณไม่คิดว่า พี่ชายคุณจะทำขนาดนี้ คุณก็ให้ความร่วมมือสิครับ

ผมได้ยินว่าก็คือคุณตำรวจบอกแล้วว่าเรียกไปสอบทั้งคู่แล้วอะไรก็ไม่รู้ ก็ ก็เนี่ยก็ยังเป่าประกาศ อ่า อ่า
เขาบอกตำรวจว่าอันนี้ตามที่ตำรวจบอกคือเขาบอกตำรวจว่า ฉันฉันกับชายเนี่ยไม่ได้มีอะไรกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน

แล้วก็มาบอกกับคนระแวกนั้นว่า เอ่อ เหมือนประมาณว่า ฉันไม่ได้ผิด
ไม่ผิด เอ่อ
ทั้งทั้งที่พวกเราก็ไม่ได้ตายไม่ได้ตาบอด ไม่ได้ปัญญาอ่อน เราเห็นกันอยู่ว่าสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ย คุณก็อยู่ คุณเป็นคน ชี้แล้วก็บอกเลยว่าจะเอาพี่ชายมา
ตั้งแต่เกิดเหตุไม่ได้มีมาคุยกันเองใช่ไหมคะ

เอางี้ค่ะเดี๋ยวเราก็ตามกันต่อนะคะ
อยากจะได้คนที่ทำร้ายพี่ชายจนถึงเสียชีวิตที่สุดตอนนี้นะคะ

แล้วก็สมาชิกในครอบครัวทุกท่านจริงนะคะ
ที่แบบมันต้องลื้อฟื้นขึ้นมาอีกนะคะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสี่ท่านแล้วลาไปเลยสวัสดีค่ะ